ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาเอามาโพสต์เอาไว้

อยู่ในซอยไพรินอำเภอบางบัวทองนนทบุรี

กลายเป็นว่าโดนด่าโดนขู่โดนทุบรถค่ะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจพร้อมด้วยฝ่ายปกครองไปที่บ้านหลังนี้นะคะ
หลังจากได้รับการร้องเรียนว่ามีรถจอดขวางทางเข้าออกในซอยสิบกว่าปีแล้ว
ปัญหานี้ซ้ำซากเดิมมากเลย

ในซอยก็ทางฝั่งขวาจะมีรถเก๋งอยู่สี่คันได้นะคะ
ฝั่งซ้ายมีรถกระบะกับรถเก๋งสองคัน
ฝั่งขวาไม่แน่ใจคล้ายกับเป็นซากรถ
รองผู้กำกับสภ.บางบัวทองก็เลยบอกว่า
ให้ตำรวจสายตรวจมาดูแลชาวบ้านในซอยให้มันถี่ขึ้น

ส่วนเจ้าของบ้านที่เจอกับปัญหาตามคลิปเมื่อสักครู่นี้
ก็ให้มาพบตำรวจแล้วก็เดี๋ยวมีการแจ้งข้อหาอะไรกันต่อไป
สำหรับคนที่มาทุบรถมาด่าว่าอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ

คือขับไม่รู้จะขับยังไงที่จะจอดอยู่เนี่ย

ผู้ที่เป็นสองสามีภรรยาที่โพสต์คลิปเนี่ยนะครับ
บอกว่าวันนั้นจะไปขายของที่ตลาด
ก็เลยไปบอกคู่กรณีให้ช่วยขยับรถให้หน่อย
แต่กลับถูกคู่กรณีด่าทอแล้วก็เบิ้ลรถใส่
หลังจากนั้นก็มาทุบรถเขาด้วยนะครับ
ขณะเกิดเหตุเนี่ยภรรยาของคู่กรณี
พยายามมาห้ามสามีแล้วแต่ไม่เป็นผลนะฮะ
เขาบอกโดนตบไปด้วยนะฮะ
อยู่แล้วก็เพราะเอิญว่าเราก็บอกเขาว่าให้ช่วยถอยรถหน่อยจะรีบไปขายของเขาก็บอก เอาของลงอยู่เห็นไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ด่าทอกันเนี่ยค่ะ ก็นานค่ะแล้วก็พอว่ากันใช่ไหมคะ นานไหมตอนนั้นนานไหม
ก็มึงมีปัญหานักหนากูนักหนาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อืมเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะขับรถชนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เบิ้ลเบิ้ลรถ

ก็มาทุบรถ ใช่ค่ะเอามือทุบรถรอบคันแล้วก็เอาถีบรถเนี่ยค่ะ ทุบเลยเหรอ อ่าซอยไพลินที่บางบัวทองนนทบุรีนะฮะ
เอาเป็นว่าทางตำรวจแล้วก็ทางฝ่ายปกครอง
ของเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองมาดูแล้วนะครับ

หัวหน้าจรรย์จุมพลพัฒน์บอกว่า

จัดอยู่ในประเภทภาระจำยอม
ซอยที่เป็นซอยไม่มีทางออกไปสู่ทางสาธารณะ

ต้องยอมเปิดทางให้ออกไปสู่ทางสาธารณะ

รถเก่ารถใหม่อะไรขวางไม่ได้ทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะรถเก่าเนี่ยฮะที่จอดจนทิ้งเนี่ย

คนที่เป็นเจ้าของรถต้องมาเคลื่อนย้ายออกไป

ในฐานะที่เป็นซอยภาระจำยอม
และเจ้าของรถต้องเสียค่าใช้จ่ายนะฮะ
เจ้าของรถต้องเสียค่าใช้จ่ายในการย้ายรถเอง